เริ่มต้นกันที่พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่
อุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าในตอนนี้นะคะ
ซึ่งมีประชาชนสวมเสื้อสีเหลืองทยอยเข้าพื้นที่เพื่อรอ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะทรงเปิดพระบรมราชานุส
วรีย์รัชกาลที่เก้าค่ะ นี่เป็นบรรยากาศที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเขตดุสิตกรุงเทพตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้นะคะ
ซึ่งมีบริการ สอง จุด คือโรงเรียนราชวินิตมัธยม และกรมทางหลวงเป็นจำนวนมากค่ะ
ใครตรวจผ่านแล้วก็จะได้รับพระบรมฉายาลักษณ์ สติกเกอร์ และน้ำดื่ม
ติดตัวเข้าไปในอุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า เพื่อจับจองที่นั่งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่จะเสด็จพระราชดำเนิน
ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ เก้า ในช่วงเวลา ห้าโมงเย็นวันนี้
ประชาชนบางส่วนไปนั่งพักและรับประทานอาหารในจุดของทางฝั่งแยกนางเลิ้ง
ซึ่งมีโรง โรงทานพระราชทานไว้บริการทั้งเครื่องดื่มและอาหารคาวหวานกว่า หกหมื่น ชุด
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าประชาชนมากันจำนวนมาก จนต้องปิดถนนจากแยกนางเลิ้งผ่านทำเนียบรัฐบาล
ไปจนถึงถนนศรีอยุธยาขาออก ถึงลานพระราชวังดุสิตเพื่อรองรับประชาชน โดยมีเจ้าหน้าที่จิตอาสาให้บริการอำนวยความสะดวกอยู่ทุกจุด
เช่นเดียวกับที่แยกนางเลิ้งก็มีตำรวจจราจรดูแลความปลอดภัยให้คนข้ามถนนด้วย ประชาชนมาจากหลายพื้นที่นะคะ
ต่างก็ตั้งใจมาเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จทั้งสองพระองค์
และใช้โอกาสนี้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของรัชกาลที่ เก้า เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตครบรอบ หก ปีค่ะ
ก็ยินดีปลื้มปิตินะคะ ได้ได้มาเห็นพระบรมรูปรัชกาลที่เก้าค่ะ ค่ะ ค่ะ

มีความตั้งใจมาเลยมากับใครคะ
ก็มากับน้องๆค่ะ ค่ะ เออเป็น
เป็นครั้งแรกไหมคะที่มารอรับเสด็จ

เจ้าหน้าที่ก็ขอความร่วมมือประชาชนนะคะ
หน้ากากอนามัยและห้ามนำสิ่งของมีคมเข้าพื้นที่